การเป็นแชมป์เนี่ย มันยาก

ผมภูมิใจนะที่ผมได้เอา
ลูกกีฬามวยไทยคือลูกมวยไทยของผมที่ผมผมถนัดอยู่แล้ว

การต่อสู้แต่ละครั้งเราจะมาประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้
ใจจากครอบครัวกำลังใจกับคนรอบข้างอะไรทุกๆคนมันทำให้เรามีพลังที่

ตรงห้าธันวาตรงวันพ่อผมก็คนไทยคนเดียวที่ไป
ครั้งนั้นคือได้ทำตามที่ที่ใจผมอยากทำ

ตอนผมชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกแรก
ครั้งนี้ผมได้มาชกที่เมืองไทย
ผมภูมิใจมากที่ได้มาชกที่บ้านแผ่นดินเกิดของผม
ให้ทั่วโลกยอมรับ
ผมขอกำลังใจจากชาวไทยทุกคน
ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด
และจะรักษาแชมป์เข็มขัดนี้ไว้ให้นานที่สุด
ใจผมเต็มร้อยอยู่แล้วเกินร้อย